อีกหนึ่งครอบครัวที่ยังไม่สามารถติดต่อคนที่รักได้ครับ
ครอบครัววางตาตั้งแต่เจ็ดตุลาคมนะครับ
ทุกวันนี้คนเป็นแม่ทำได้แค่เพียงดูรูปของลูกชาย
กอดรูปของลูกชายด้วยความคิดถึง
บ้านหนองบัวแดงที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ
แม่เรื่องวางตาอายุเจ็ดสิบครับโชว์รูปของลูกชายคือพี่จ่าภัยรัตน์วางตา
พี่ภัยรัฐชื่อเล่นชื่อจ่าอายุ สี่สิบสี่ ปีครับ

ขาดการติดต่อกับที่บ้านตั้งแต่ สี่ ตุลาคม
จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้นะครับ
ไปทำงานในสวนเกษตรนานประมาณสักห้าปีเศษๆแล้วครับ
แม่เรื่องบอกว่าอยากให้นักข่าวช่วยนำเสนอข้อมูลหน่อยได้ไหม
เผื่อว่าหน่วยงานที่เขาเห็นเขารู้ข่าวนี้จะได้ช่วยพาลูกแม่กลับมาบ้าน
ช่วงหนึ่งแม่เรื่องกอดรูปลูกชายเอาไว้แบบนี้ครับกอดไว้แนบอกเลย
คิดถึงลูกมากแม่บอกว่าแม่คิดถึงเป็นห่วงเขาเหลือเกิน
แม่เรื่องบอกว่าลูกชายเดินทางไปทำงานในสวนเกษตรพื้นที่ตอนใต้ที่อิสราเอลตั้งแต่ปี สองพันห้า
มีสัญญาทำงานเนี่ยห้าปีสามเดือน ก็อยู่จนครบสัญญาแล้วอะครับ
แต่ว่าลูกชายยังไม่ยอมกลับบ้าน แสดงว่าก็คืออยู่เกินที่กฎหมายกำหนดและสัญญาจ้างระบุเอาไว้
โดยบอกกับทางครอบครัวว่าเดี๋ยวหนูขอทำงานเก็บเงินก่อนนะจะได้เก็บเงินส่งมาให้แม่ต่อนะ
ตอนนี้แม่เอาเงินที่ลูกชายมอบมาให้ส่งมาให้ใช้หนี้หมดแล้วแล้วก็เก็บออมเอาไว้ด้วย
ถ้าหากว่าวันหนึ่งลูกชายเขากลับมาก็จะมีเงินออมอีกก้อนหนึ่งเนี่ยเอาให้เขา
ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยขาดการติดต่อไม่เคยขาดการส่งเงินมาให้แม่เลย
กระทั่งหนึ่งปีที่ผ่านมาลูกชายบอกว่าจะไม่ได้ส่งเงินให้แม่แล้วนะ
ไม่ค่อยมีคนจ้างไปทำงาน ถ้าเก็บเงินได้ก็จะกลับบ้านเราละ
จากนั้นก็มีการคุยกันทางโทรศัพท์บ้างคุยกับหลานสาวคุยกับพี่สาว
ล่าสุดที่ติดต่อมาคือเมื่อสี่ตุลาคมครับแล้วก็หายเงียบไปเลย
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สู้รบกันในอิสราเอล
ถ้าหากว่าใครพอจะเจอเจอพี่จ่าภัยรัฐรูปภาพที่เห็นอยู่หน้าจอด้านขวาเนี่ยนะฮะ
อาจจะลองแจ้งเบาะแสให้ข้อมูลกันหน่อยก็ได้นะ
เผื่อใครช่วยกันแชร์ข่าวแชร์ภาพนี้ไป
กับทางครอบครัววางตานะครับ
พี่สาวของ นายภัยรัฐครับคุณพี่สิริวัลบอกว่าน้องชายเนี่ย
เขาไปทำงานที่อิสราเอลแล้วพออยู่เกินอายุสัญญาก็เป็นเหมือนผีน้อย
ก็ผิดกฎหมายก็ยอมรับนะ
นับเวลารวมที่อยู่อิสราเอลตอนนี้ประมาณสิบปีแล้วอะ
ไปทำงานสัญญาจ้าง ห้า ปีเสร็จนี่ก็อยู่ยาวมาร่วม สิบ ปี
น้องชายบอกว่าขอเวลาทำงานเก็บเงินอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว
ตอนแรกคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวไม่แน่นะปีกลายนี้ช่วงปีใหม่หรือไม่ก็สงกรานปีหน้าเนี่ย
กลับบ้านเราดีกว่าแต่พอมาเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ค่ะ
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือหน่อยแม้จะรู้ทั้งรู้ว่า
สถานะของน้องชายเนี่ยก็คือ อยู่ทำงานต่อแบบผิดกฎหมายก็ตาม

อยากให้น้องกลับบ้าน คันยังชีวิตก็อยากให้กลับบ้าน จ้ะ เพราะว่าติดต่อบ่ได้ก็เลยอยากให้กลับ